คุณอาริยานี่กลัวสัตว์ประเภทกบ
อย่าไปบอกสิเดี๋ยวมีคนเอามาแบบหลอก

ทานกันอยู่แล้วเป็นอาหารอีสานคล้ายไส้กรอก

แม่ค้าหม่ำเนื้อที่อุดรธานีก็ขายดีอยู่แล้วแหละ
แต่เพราะเอิญว่าช่วงนี้ฝนตกอึงเยอะเหลือเกิน
ก็เลยนำมาทำหม่ำอึ่งซะเลยคุณผู้ชม

ไปดูหน้าตากัน ดีสิดูสิดูสิ ตัวอ้วน
แขวนข้างหม่ำเนื้อนี่แหละคุณผู้ชม
เรียกว่าเป็นอาหารแปลกที่แม่ค้าเนี่ย
ปิ๊งไอเดียแล้วก็เอาไปขายภายในตลาดสินเจริญตำบลเตาไหอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะคะ
คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อเพราะว่าอยากจะลองชิมรสชาติ
แล้วก็บอกว่าไม่เคยเห็นแปลกตานี่มันอะไรนะ
นางดวงปีมั่งมูลอายุห้าสิบหกปีแม่ค้าเนี่ยก็บอกว่าปกติก็ทำหม่ำเนื้อขายแหละ
แต่พอถึงฤดูฝนช่วงเดือนพฤษภาคมก็จะนำอึ่งมาล้างทำความสะอาด
เข้าเครื่องบดให้ละเอียดผสมคลุกเคล้ากับข้าวเหนียวนึ่ง
กระเทียมตะไคร้ใบมะกรูดเกลือและเครื่องปรุงรสต่าง

ลักษณะคือเหมือนทำหม่ำเนื้อปกติแหละ
แต่วัตถุดิบหลักนั้นเป็นอึ่งนั่นเอง
จากนั้นคุณผู้ชมก็นำอึ่งอีกตัวหนึ่งล้างให้สะอาด
แล้วก็นำหม่ำอึ่งที่ปรุงเอาไว้สอดไส้ยัดเข้าไปค่ะ
แล้วก็มัดเชือก
วิธีการทำเหมือนไส้อัวเหมือนไส้กรอกอย่างนี้นะ
ถูกต้อง เหมือน เหมือนอะไรนะ
เหมือนไส้กรอกเหมือนมัม ประเภทเดียวกันนะคะ
แล้วก็เอาไปตากแดดเอาไว้สองวัน
มีรสหอม

ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด
ม่ำเนี่ยเขาสิใส่แป้งแป้น ใบบัก
รูดกับกระเทียม ตำคนละอย่างแซ่บ
อย่างแต่ว่าไปคนละอย่างคนละ รส หม่ำเนี่ยก็แซ่บไปทรงหนึ่งอึ่งนี่ก็แซ่บไปทรงหนึ่ง ยามฝน
ตัวเพิ่นก็ไปเอามาได้เพิ่นก็มาเฮ็ดก็จื่อสูตรเพิ่นไว้มาเฮ็ดมันก็แซ่บบัดนี้
เพิ่นก็มาถามหาเด้มาเฮ็ดที่แรก

มีผู้มาถามก็เลยเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ขายทุกปีแล้วจ้ะฤดูของมันนี่เขาได้ขาย

จักหน่อยก็หมดยามมัน
แลหน่อยก็บอกว่าช่วงฤดูฝนเนี่ย

บางคนมาซื้อก็บอกอุ๊ยแสบนอกอร่อย
คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่าอึ่งน่ากินจังเลยเนี่ย
เป็นเมนูแปลกนะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกว่าเขาขายดีจริง
ปกติขายหนึ่งกิโลกรัมประมาณสามสิบตัว
ขายตัวละสิบบาทก็ได้เท่าไหร่ละสามร้อย
แต่ตอนนี้ต้องเพิ่มนะเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมขายตัวละ ยี่สิบ วัน
วันหนึ่งเนี่ยได้ ห้าถึงหกพัน บาทเชียวนะคะคุณ
ให้เราไม่เคยกินดังนั้นคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกต่อกันหน่อยสิ

คือบางคนบอกว่าชอบกินช่วงขาเพราะว่ามันจะมีเนื้อใช่ไหม

แล้วก็จะเหมือนไก่อย่างนี้เหรอเหมือนไก่

ไม่ชอบทำไมรู้ล่ะ เขาบอกกันมา
ดังนั้นคุณผู้ชมที่เคยชิมรสชาติแล้วเนี่ย
ส่งมาบอกต่อกันหน่อยว่าอร่อยแค่ไหน

เอามาฝากพวกเรามาฝากคุณอาริยาก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวยกให้ทั้งสองคน